คุณผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้กล้องเยอะแยะไปหมดนะฮะ
กล้องตามถนนกล้องหน้ารถอะไรพวกนี้นะ
ตามบ้านตามเสาไฟ
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยอย่าไปโกหก

ไม่อย่างนั้นเนี่ยความจริงมันปรากฏแป๊บเดียวนะครับ

รถยนต์สีดำนะครับ
ขับมาแล้วก็ชนผู้ชายเสื้อสีดำนะฮะท่านผู้ชม
มีสองคลิปนะดูคลิปแรกก่อนนะครับ
คลิปนี้รถที่ขับมาด้วยความเร็วเลยพุ่งชนด้านหลังของชายเสื้อดำเข้าอย่างแรงเลยนะฮะ
หมวกเขากระเด็นหลุดจากศีรษะเลย
ตัวนี้ก็ถูกรถกระแทกกระเด็นไปอยู่ด้านข้างรถ
กำลังเดินอยู่บนถนนในซอยนะฮะ
คลิปนี้คนที่ขับรถบอกว่าคนเดินถนนเดินตัดหน้า

โดยที่ไม่รู้ว่าเขามีภาพกล้องวงจรปิดอีกด้านหนึ่งที่เป็นหลักฐานนะครับ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกด้านหนึ่งนะครับ
ที่ชายเสื้อดำจะถูกรถชนพบว่าเขาก็เดินมาตามทางตามปกติ
ยังมีคนชุดสีฟ้าวิ่งสวนทางมาเลย
ส่วนรถเก๋งสีดำขับมาด้วยความเร็วพุ่งชน

ใช่เนี่ยมาอ้างว่าเขาตัดหน้าได้ไง

นี่ฮะซอยนี้เป็นซอยค่อนข้างแคบ จะมีรถจอดอยู่ด้านหนึ่งเป็นประจำนะ

เจ้าของคลิปที่โพสต์คลิปนี้นะครับบอกข้อความเอาไว้ว่า
ตอนเกิดเหตุคนขับรถให้การกับตำรวจว่า
คนที่ถูกชนเนี่ยวิ่งตัดหน้ารถ

แล้วซอยเล็กแบบนี้ซอยแคบแบบนี้ขับเร็วขนาดนี้ไม่เบรกเลยด้วย
เหตุเกิดที่หน้าบ้านแล้วมีกล้องพอดี
ก็เลยต้องนี่แหละฮะเอามาแฉแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าเดี๋ยวรู้กัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็น

คนขับรถแจ้งตำรวจว่าถูกชายเสื้อสีดำวิ่งตัดหน้ารถ
แต่พอเขาไปเปิดคลิปเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านเขา

ก็เลยเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานให้กับญาติของผู้บาดเจ็บ
นำไปมอบให้กับตำรวจสนภาษีเจริญ

ส่วนคนที่ถูกชนนะฮะเป็นชายอายุหกสิบสองปีนะครับ
กำลังเดินออกกำลังกายตอนเย็นอยู่
ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ก็รู้สึกตัวพูดคุยได้นะครับอ่า

ส่วนคนขับรถยนต์นั้นอายุสี่สิบแปดปี
ก็ทราบว่าก็เป็นคนในระแวก